เป็นวัคซีนสัญชาติอเมริกันให้แล้วนะครับ
โดยสามารถนำมาใช้ในประเทศไทย
คุณผู้ชมครับวัคซีนตัวนี้มีความเป็นไปได้นะครับ

โรงพยาบาลเอกชนจัดซื้อจัดหามานะฮะ
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแล้วก็มีภาพนี้นะฮะ
แล้วก็มีใบสำคัญการขึ้นทะเบียนตำรับยาแผนปัจจุบัน
โดยในแพทย์ภัยศาลดั่นคุ้มท่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
มีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับ
โดยจัดอยู่ในประเภทของยาควบคุมพิเศษที่มีบริษัทซิลิกฟาร์มาจำกัดนะครับ

ที่ผ่านการขึ้นทะเบียนจากออยต่อจากอะไรบ้างล่ะ

ซึ่งวัคซีนยี่ห้อนี้มีความเป็นไปได้นะครับ
ที่จะเป็นวัคซีนทางเลือกตัวแรก
สำหรับโรงพยาบาลเอกชนที่จะสั่งจองเข้ามาให้คนที่สมัครใจ
มีเงินเองจ่ายเงินเองนะฮะ
โดยนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนเคยประเมินราคาค่าใช้จ่ายเอาไว้อยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท
สำหรับการฉีดสองเข็มนะครับ
แต่รอหน่อย
วัคซีนเนี่ยมันจะเข้ามาใช้ในประเทศใด ได้จริงประมาณไตรมาสที่สี่
ถ้านับไปก็น่าจะเป็นเดือนตุลาคม
เดือนสุดท้ายของปี นะฮะ
ซึ่งบางโรงพยาบาลก็ออกมาบอกว่ายังไม่ให้จองนะ
เพราะมันยังมีกระบวนการขั้นตอนอยู่
ซึ่งโรงพยาบาลฝากย้ำนี่เห็นไหมที่ผมบอกว่าแอบแอบเพราะอะไรอะ นะฮะ

อย่างเป็นทางการเขายังไม่ได้เปิดรับจองนี่ดูเอกสารที่ปะหน้าไว้
ดังนั้นนะครับหลายคนจึงแนะนำให้ประชาชนควรรับวัคซีน
ตามแผนกระจายวัคซีนของภาครัฐไปก่อนให้เร็วที่สุด

อย่างที่ผมกับปุ้ยบอกไปตอนนี้นะครับค่ะ
ใครรอได้รอดูแลตัวเองได้ดีก็ก็ทำนะครับ
แต่ถ้าวัคซีนที่ดีที่สุดตอนนี้คือวัคซีนที่มีแล้วก็ที่ต้องฉีดให้เร็วที่สุดครับ
นำเสนอข่าวบอกว่าคุณอนุทินชาญวิรากูลเนี่ยนะคะ
ออกมาบอกว่าคือการบริหารจัดการวัคซีนนะคะ
ก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนในร้อยเปอร์เซ็นต์ของแต่ละจังหวัดที่ได้ไปเนี่ย
ใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมจะได้ฉีด
ใครที่เดินไปลงทะเบียนกับโรงพยาบาลอสมจะได้ฉีด
คุณอนุทินกับท่านนายกไม่คุยกันใช่ไหมหรือยังไง
มีปัญหาเรื่องกลุ่มไลน์อีกแล้วเหรอ ใช่เพราะเมื่อวานเนี่ยพี่เบิร์ต
ถ้ามันเหลือถ้ามันพอถึงจะได้ฉีด นั่นแปลว่าอะไร
สัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แต่ละจังหวัดจะได้รับวัคซีนไปใช่ไหม
ถ้าเหลือจากคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม
จากคนที่ไปลงทะเบียนกับโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านท่าน
ที่ท่านใช้สิทธิ์อยู่เนี่ยนะถึงจะได้ฉีดเหรอยังไงคะ
ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองค่ะเมื่อวานนี้เป็นโฆษกกรุงเทพด้วยนะคะ
ออกมาเปิดเผยภาพรวมการควบคุมการแพร่ระบาด
ของโรคโควิด สิบเก้า ในกรุงเทพตอนนี้ โฆษกท่านนี้บอกว่า
มีคลัสเตอร์ต่างเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้ว
ทางกรุงเทพมีความพยายามในการระดมเจ้าหน้าที่
ลงพื้นที่ในการตรวจเชิงลุกให้มากที่สุดนะครับ
ของโรคโควิด สิบเก้า ในกรุงเทพมหานครมาได้นะคะคือ

คือการตรวจคัดกรองเชิงรุกเนี่ย
สัดส่วนตรวจคัดกรองหนึ่งร้อยคนห้าคน
พบว่าเป็นโควิดนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
แปลว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยคนค่ะอะ อืม
ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ตอนนี้กรุงเทพมหานคร
ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมและโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ
ส่วนประเด็นที่ว่าเดินเข้าไปแล้วไปฉีดได้เลยนะฮะ
เรื่องนี้เนี่ยโฆษกของกรุงเทพบอกว่าขอให้รอก่อน
รอถ้าเกิดว่าวัคซีนมันเข้ามาจำนวนมากเนี่ยท่านก็จะได้ฉีด
ตอนนี้ยังต้องมีการบริการบริหารจัดการวัคซีนอย่างมีประสิทธิภาพ
ก็คือฉีดให้คนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม
กับคนที่ลงทะเบียนที่โรงพยาบาลก่อน
หลังวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมทางกรุงเทพ
ได้รับการจัดสรรวัคซีนมาหนึ่งล้านโดสค่ะ
โดยจะนำวัคซีนเหล่านี้ไปฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมาย
บุคลากรทางการแพทย์ให้ครบถ้วนซะก่อน
แล้วจะขยายไปกลุ่มเป้าหมายอื่นต่อไปนะ
รอก่อนท่านยังไม่ได้ฉีดนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ตอนนี้เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปเลยไปตรวจเยี่ยม
จุดให้บริการฉีดวัคซีนของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
คือตรงนี้เขาจัดไว้สองส่วน ส่วนแรกก็คือที่อาคารจามจุรีสแควร์นะคะ
เป็นจุดแรกที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยเขามีการจัดระเบียบ
มีการแจกบัตรคิวโคต้า สี่ร้อย คนตรงจุดนี้
เป็นการลงทะเบียนระบบนะคะก่อนที่จะเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบ
ก็คือ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ แล้วก็ฉีดไปอีก เจ็ด เดือนนะคะ
ใกล้กับอาคารจามจุรีสแควร์อีกหนึ่งจุดก็คือใกล้กันเลย
ตรงข้ามกันก็คือสามย่านมิตรทาวน์นะคะเมื่อวานนี้นายกลงพื้นที่ไปสองจุดนะคะ
ร่วมกันเปิดจุดฉีดวัคซีนตอนนี้เพิ่มมากขึ้น

เมื่อวานนี้นายกบอกว่าเปิดอีก สิบเอ็ด จุด
เป็นทั้งหมด ยี่สิบห้า จุดด้วยกันนะคะสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อีกประเด็นหนึ่งเมื่อวานนี้ที่นายกรัฐมนตรีพูดนะคะ
นั่นก็คือตอนนี้นายกบอกว่าขอย้ำเลยนะคะ
ว่าการฉีดกลุ่มเป้าหมายที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้

ส่วนประเด็นของการที่ว่าประชาชนถือบัตรประจำตัว
ประชาชนเพียงใบเดียวแล้วก็เดินเข้าไปฉีดวัคซีนได้เลย
นายกบอกว่าอันนี้เนี่ยมันมีข้อแม้เหมือนกันนะครับ

ส่วนตามต่างจังหวัดเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัด
ทำงานร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ
โดยจะรับแผนงานรับแผนนโยบายแนวทางการปฏิบัติจากรัฐส่วนกลาง
แต่แต่ละพื้นที่เนี่ยก็สามารถยืดหยุ่นได้นะคะ
สำหรับแนวปฏิบัติตามแต่ละพื้นที่เลย
นายกบอกว่าจะเข้ามาในเดือนมิถุนายนเดือนหน้า

แล้วก็ไม่มีการปิดกั้นวัคซีนยี่ห้ออื่นเช่นเดียวกัน
ถ้าอย่างนั้นการบริหารจัดการเรื่องจำนวนวัคซีนต้องชัดเจนนะ

จังหวัดนี้วันนี้มีเท่าไหร่

ใช่ค่ะอันนี้เป็นประเด็นที่ต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะ